ถ้าพูดถึงเรื่องของโค้ชต่างชาติกันเนี่ยก็ในยุคสมัยที่ผ่านมาหลายต่อหลายปี
ทีมชาติไทยก็ใช้โค้ชต่างชาติมาเยอะมีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไป
ดีก็มีไม่ใช่ว่าโค้ชต่างชาติดีอย่างเดียว
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่เคยมีโค้ชต่างชาติที่เป็นชาวเอเชียได้มาคุมทีมชาติไทยเลย
งั้นไปดูกันหน่อยนะครับว่าที่ผ่านมาเราใช้ใครบ้างนะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันแล้วว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมอบหมายให้โคชโตยศิริษักยอดญาติไทย

บอกแล้วด้วยว่าไม่ได้รอแค่การยื่นใบสมัครจากโค้ชต่างนะ
แต่ก็จะสัญหาตัวเองด้วยว่าใครที่ดูเหมาะสม
โดยในอดีตนะครับทีมชาติไทยเคยมีกุญสือทั้งหมดสามสิบสามคนนะครับ
โดยเป็นโค้ชต่างชาติทั้งหมดสิบสี่คนครับ
ไล่เลี่ยงกันไปหน่อยแล้วกันสำหรับกุญสือต่างชาติที่ได้รับการยกย่องว่า
ประสบความสำเร็จมากนะครับในการคุมทีมชาติไทยเนี่ย
คนนี้เลยครับปีเตอร์วิทย์ครับเฮดโค้ชชาวอังกฤษที่เข้ามาคุมทีม
ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสาม นะครับ
ผลงานก็คือพาทีมชาติไทยนะครับเข้ารอบรองชนะเลิศในศึก
ลูกนี้จำได้เลยแม่นยำเฮดีใจมาก
ครับหลายคนก็ที่ได้ชมเกมนี้ยังนึกถึงได้เป็นอย่างดีว่า
โอ้โหพอยิงเข้าไปลุงมันสร้างประวัติศาสตร์ที่สุดยอดจริงนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ปีเตอร์วิทย์ยังเคยพาทีมคว้าแชมป์
เขายังเป็นโค้ชต่างชาติที่คุมทีมชาติไทยได้นานที่สุดถึงห้าปีอีกด้วยนะครับ
ส่วนโค้ชต่างชาติอีกหนึ่งคนที่ได้รับการยกย่องนะคะก็คือคารอสเบโตคาวาโย
เป็นคนที่จุดประกายความสำเร็จให้กับทีมชาติไทย
ตอนนั้นจีนเป็นเจ้าภาพซึ่งทีมชาติไทยณตอนนั้นเอาชนะจีนเจ้าภาพในรอบแปดทีมสุดท้าย
ประตูต่อศูนย์เขียดเจ้าภาพตกรอบนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นนะคะก็มีอีกหลายคนที่เป็นโค้ชต่างชาตินะคะ
ที่เห็นกันก็มีปีเตอร์วิทนะคะ แล้วอ๋อหลังจากยุคของปีเตอร์วิทนะคะก็มีซิกกี้เฮลนะคะมีปีเตอร์รีดมีไบอันลอบสันวินเฟดเชเฟอร์แล้วก็มิโลวานรายเยวัช
ซึ่งกุญซื้อทั้งหมดนี้ไม่สามารถพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ๆได้
จะมีเพียงปีเตอร์รีดนะคะที่ได้รองแชมป์อาเซียนคัพปี สองพันแปด แม้ว่าตอนนั้นจะชวดแชมป์
แต่ว่าแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยก็ยังสนับสนุนอยากจะให้ทำงานต่อนะคะ
รวมถึงวินฟริดเชฟเฟอร์มีลุ้นพาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบ สิบ ทีมสุดท้าย โซนเอเชียฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ คือ
ใช่ครับช่วงหลังนะครับแล้วก็ล่าสุดที่ทำทีมก็คือการแพ้ให้กับทีมชาติอินเดียไปแบบขาดร้อยหนึ่งต่อสี่ในนัดแรกของเอเชียนคลับนะครับ
ก็แน่นอนแหละครับถูกปลดจากตำแหน่งสำหรับโค้ชคนไทยบ้าง
ยุคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่พอจะนึกออกว่าผลงานนั้นดีจริงเลยก็คือ
อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินและซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
คุมทีมในระดับที่แฟนฟุตบอลไทยนั้นให้การยอมรับ
แล้วก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะซิโก้ที่พาทีมเป็นแชมป์
อาเซียนคลับสองสมัยติดต่อกันรวมถึงพาทีมชาติไทยไปเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกสองพันสิบแปดรอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเองนะครับ รอสิบ
สี่ ปีโค้ชซิโก้นี่เป็นเหมือนจุดกระแสบอลไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลย
หลังจากที่เงียบเหงาไปนาน ซึ่งถ้าดูนะตอนนี้นะคะ ใช่ครับ
โค้ชชาวเอเชียก็ยังไม่เคยมาคุมทีมชาติไทย
แต่ว่าในอาเซียนปัจจุบันนิยมใช้โค้ชที่เป็นคนในชาติเอเชียมากขึ้น
งั้นดูหน่อยนะครับในย่านอาเซียนของเราเนี่ย
มีเวียดนามเวียดนามนี่ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วปาร์คฮังโชนะคะ
กัมพูชาเคซุเกะฮอนดาของญี่ปุ่น
ส่วนบลูไนกับลาวใช้โค้ดของสิงคโปร์
ส่วนตีมอร์ใช้โค้ชของญี่ปุ่น
ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวของทีมในย่านอาเซียนต่างนะครับ
ว่าเขาก็เริ่มที่จะใช้โค้ชที่เป็นชาวเอเชียมากขึ้นแล้ว